ปังนะคะช่วงปีใหม่หลายคนก็มีแพลนจะไปเสริมดวงนะคะ

หล่อลิบหล่อมาแต่ไกลเลย
ตรงกฤษกรหล่อมากจริงไปเจอตัวจริง

จริงนะคะลุคใหม่ตรงเนี่ยนะคะ

ผมก็ดูแลตัวเองอย่างปกตินี่แหละค่ะ

เขาก็เน้นเรื่องการทำบุญเข้าวัดนะคะ
ที่สำคัญเขาสักลายมือเห็นไหมคะ

มันขีดขึ้นมาแต่ว่ามันจางแล้วจากลายมือ

แล้วก็ทำให้มันเท่ากันสองฝ่ามือคุณผู้ชม
คือก่อนหน้านี้เคยไปสักลายมือมาแล้วนะคะ

เมื่อต้นปีนะคะแล้วก็งานก็มาเพียบเลยค่ะ

เขามีแผนเสริมดวงด้วยวิธีอื่นนะคะ

บอกเลยเรื่องมูเตลูสำหรับตรงนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ

หล่อออร่ามาแต่ไกลยังไงนะลูก

จริงเหรอเขินเนี่ย จริงเหรอจริงเหรอ

ก็เป็นความเชื่อของแล้วแต่นะของใครของมันเนาะ
แต่สำหรับเราเราก็ไม่ได้ลบหลู่อะไรอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วก็ถามว่าสิ่งดีมีไหมมันก็มีครับ
แต่สุดท้ายแล้วมันต้องเริ่มจากการที่เราทำดีก่อนด้วยนะ

แต่หลักก็ถ้าว่างก็จะไปทำบุญอะไรอย่างนี้ครับ
จะไปแบบขีดเส้นลายมือเพิ่มอีกไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับเท่านี้แหละแล้วก็
แล้วก็หมั่นทำบุญเอาแล้วก็ทำสิ่งที่ดี
ได้ยินไหมพี่แจ๊คน้องตรงบอกว่าไม่ใช่ว่าทำสิ่งไม่ดี

แล้วก็แบบพี่คิดดีกับน้องได้ไหม

ใช่ลืมไป พี่น้องไปด้วยกันได้จ้าจบ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตาม